คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะตอนนี้แชร์กันอยู่เยอะมากในโลกออนไลน์นะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถไปชนกับรถจักรยานยนต์รับจ้าง ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ยอมรับผิดเขาก็อ้างว่าเขาเป็นทหาร
พยายามจะโชว์บัตรโชว์เครื่องแบบทหารแล้วก็ไปตำหนิตำรวจจราจร
แล้วมีประโยคเด็ดเขาพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวโดนย้ายแน่
ขู่ตำรวจจราจรแบบนี้ด้วยไปดูคลิปค่ะ
อะไรตัวเองชนผมแท้ๆเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมาเมาเมา พี่ดื่ม

ดูลักษณะท่าทางผู้ชายคนนี้ค่ะ

เมาหรือเปล่าคือคล้ายคนเมาเลยอะ

นี่แล้วแค่ขับรถไปเฉียวชน

ก็ว่ากันไปตามผิดถูกสิคะ
ทำไมจะต้องอารวาสโวยวายขนาดนี้

ไปหาว่าเขาเข้าข้างรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ลงพื้นที่ไปไปคุยกับวิน
รถจักรยานยนต์รับจ้างที่เป็นคู่กรณี

คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเรานะคะ

น้ำใจดีเป็นวินรถจักรยานยนต์
รับจ้างคู่กรณีตามคลิปนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปนี้ด้วยนะคะ

เกิดขึ้นเมื่อวานที่ถนน
คอนโดภายในเมืองทองธานี
อำเภอปากเกร็จจังหวัดนนทบุรีค่ะ

ส่งผู้โดยสารเสร็จกำลังจะกลับวิน

จู่รถเก่งของผู้ชายในคลิป

ขับย้อนสอนพุ่งตรงมาที่สี่แยก

แล้วก็ชนรถจักรยานยนต์ของนายวิมล
รถล้มพอชนเสร็จ

มาดูว่าเออใครถูกใครผิดก็ว่ากันไป
ตามกฎหมายแต่คนขับรถเก๋ง

ทั้งด่าทั้งขู่จะย้ายตำรวจ

ตอนนั้นน่ะไม่มีใครไปยุ่งด้วยนะคะปล่อยให้ผู้ชายคนนี้กลางอารวาสไปอะค่ะ
ที่เขาไม่กล้ายุ่งด้วยเพราะว่าเขาพูดขู่ผู้ชายคนนี้ในคลิปเนี่ยค่ะ
เขาพูดขู่ว่ากระเป๋าสีดำที่เขาเหน็บอยู่ข้างตัวนั้นมีปืน
ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุกราดยิงแบบโคราชอยู่เฉยอย่ามายุ่ง
นี่พี่วินเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้พูดประโยคแบบนี้ออกมาด้วยนะคะ ครับ ก็จะมาถ่ายเอกสารอะ จะจอดตรงเนี้ยจอดไม่ได้ยังไง ก็จะเข้าร้าน
ก็ผ่านแป๊บเดียวนะเขาเบ่งแบบ
เขาเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยเขามีเงินเดือนกิน ทำไมจอดตรงนี้ไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย และก่อนหน้านั้นที่เขาลงมาครับเขาบอกว่าเห็นเหตุการณ์การยิงแบบโคราชเปล่า เดี๋ยวจะทำที่นี่แล้วเขาก็เดินเข้าไปเอากระเป๋าสีดำอะครับมาถือไว้ที่แขนเขา
แล้วก็มีป้าคนนึงเขาบอกว่าให้ทุกคนถอยเพราะว่ากลัวเขายิงนะครับ
เราไม่รู้ว่าในกระเป๋ามีปืนหรือมีมีดอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยถอยกันออกมาเขาก็เดินโวยวายอยู่คนเดียวอะครับ
เราก็เลยตรวจสอบให้ค่ะว่าผู้ชายคนนี้ในคลิปเนี่ยค่ะที่ขับรถเก่งเนี่ย
เป็นทหารจริงไหมเป็นใครมาจากไหนเราได้ข้อมูลมาว่าเป็นอดีตทหารนะคะนาวาเอกสุภชัยนพพงศากิจตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดเป็นอดีตทหารเรือสังกัดหนึ่งในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะมีคอนโดอยู่ที่เมืองทองธานี
แล้วก็อยู่ที่คอนโดที่เมืองทองธานีมาเกือบ๑๐ปีแล้วค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอ๋อรู้จัก รู้กิติศัพท์ดี
อดีตทหารคนนี้ชอบบีบแร่ใส่รถคนอื่น
แล้วก็เกรี้ยวกราดใส่คนอื่นตลอดเลยค่ะ นิสัยเขาเป็นอย่างนี้พอเวลาเขาเมาเขาอะไรอย่างนี้ปุ๊บเขาก็ทำตัวแบบกลาง เคยโดนไล่ยิงมาแล้วโผงผาง
นี่ค่ะเราก็เลยพยายามจะติดต่อ
นาวาเอกสุภาชัย ที่คาดว่าก็คือคนในคลิปนี้นะคะ ครับ
เพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าอยู่ที่คอนโดในเมืองทอง
นี่นักข่าวของเราไปเฝ้าใต้คอนโด ก็ไม่เห็น
ไม่ลงมาแต่เจอรถนะคะ รถคันเดียวกันกับในคลิปเลยอะค่ะ ครับ
คันนี้เลยค่ะ แล้วก็คือเหมือนกับจอดขวางทางคนด้วยค่ะ
ทีมข่าวของเราบอกคือเหมือนกับจอดในที่ที่ไม่ควรจอดอะ
นี่ไงยังมีรอยชนอยู่เลยไง
ทีมข่าวก็พยายามจะโทรศัพท์ไปหานะคะเผื่อนาวาเอกสุประชัยอยากจะชี้แจ
ไงในมุมของเขาเขามีข้อมูลฝั่งเขาอะไรยังไงบ้างโทรติดแต่โดนตัดสายทิ้งค่ะ ฮัลโหลครับ อ่าพี่ผมนักข่าวครับพอดีจะสอบถามข้อมูลครับพี่ มาจากไหนฮะ นี่ไง ใช่ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ใช่ไหมเขาจะให้ข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูล
แต่จากคลิปก็เหมือนที่ท่านเห็นนี่แหละ ค่ะแต่หลังจากเกิดเหตุนะคะ
คือทั้งสองฝ่ายเข้าไปโรงพักปากเกร็ดนะคะตำรวจตรวจวัดแอลกอฮอล์
ปรากฏว่าเป็นศูนย์ค่ะ อืม ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็นัดกันให้ไปตกลงค่าเสียหายกัน เมื่อช่วงทุ่มที่ผ่านมา ครับ
ตำรวจสพปากเกร็ดก็เชิญตัวนายวิมลวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ถูกชน
เชิญตัวนาวาเอกสุภาชัยคนที่กลางที่อยู่ในคลิปนะคะ
ไกลเกลี่ยกัน เบื้องต้นนาวาเอกสุภชัยยังโอ้โห
ขนาดตำรวจเรียกให้ไปไกลเกลี่ยกันนะที่โรงพักนะยังขึงขังขึงขัง
ไม่พูดไม่จ้าไม่บอกไม่คุยอะไรกับนักข่าวเลยนะ อ่า อืม
แล้วก็สั่งให้พนักงานสอบสวนปิดห้อง เนี่ยก็ปิดห้องเงียบไกลเกลี่ยกัน
ครับไม่ยอมให้สื่อบันทึกภาพคือก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ
แต่สื่อก็นักข่าวของเราก็พยายามจะเล่าให้ฟังแหละ ครับ
ว่าขึ้นโรงพักก็ยังแบบขึงขังตึงตังอยู่อะไรแบบเนี้ย อืม อะ ไป